นี้เราไปดูที่ศึกวันไล่เมียกันหน่อย

พูดตามที่เมียหนึ่งพูดมา
แต่ว่าเป็นเมียหนึ่งจับมือกันกับเมียสอง
ไล่เมียสามออกจากบ้านของคุณเสก
เออกำลังจะบอกเลยว่าไหนลองทายซิว่าเป็นใคร

เพิ่งจะมีการเป่าเทียนสวีทหวานกันไปทั้งสามเมียนะ
ล่าสุดคุณการเขาไลฟ์แบบจังหวะที่เขาต้องการจะไล่คุณอีฟ

เดี๋ยวนะวันก่อนเพิ่งมารายการเรื่องนี้ต้องขยายเองนะ

นะครับเนี่ยคุณการเขาไลฟ์สักชั่วโมงได้
แล้วเขาเขียนว่าเป็นการขับไล่คอนกรีตเสริมใยเหล็ก
ฮะ หน้าด้านเนี่ยคุณ โอ้คุณแปลให้เลยใช่ไหม
ให้ฟังคือดิฉันไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าคือคุณกันพูดเอาไว้
ใช่คุณการกับคุณแซนวิสคือภรรยาคนที่หนึ่งคนที่สองคุณเสก
เขาจับมือกันพยายามไล่คุณอีฟซึ่งเป็นภรรยาคนที่สามของคุณเสกออกจากบ้าน
นะฮะแล้วเขาก็พูดตอนหนึ่งว่านี่ขนาดเสกไม่อยู่ก็ยังอยู่
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เหรอโอ้โหส่วนแซนวิชเขาก็พูดว่า
ถ้าไม่เข้าไปอ่านในไลน์เสกก็คงไม่รู้เห็นในไลน์จะหนีกลับตั้งหลายรอบแล้ว
ไม่ใช่เหรอเนี่ยกลับง่ายเลยอะไรแบบนี้นะฮะ
คือจังหวะที่เขาไลฟ์กันอยู่เนี่ยคุณอีฟเนี่ยอาบน้ำอยู่
อีฟอาบน้ำอยู่และการเองก็เล่าด้วยว่า
อาทิตย์ตอนเช้าบันเทิงมากเลยวันนี้คือวันอาทิตย์ที่สิบแปดสิงหาคม
เป็นวันพระเด็จศึกกำจัดมารเราเกิดวันอาทิตย์
นั่นก็ว่ากันไปนะฮะนอกจากนี้ก็ยังระบุด้วยว่า
ช่วงรอนางอาบน้ำเราก็มาเมาส์กันก่อนนะฮะ
แต่เขาเซอร์ไพรส์ก่อนเลยอันนี้สิบแปด
นี่คือบิ๊กเนี่ยคุณนี่คือจังหวะที่
คือคุณงานพยายามเคาะเรียกคุณอีฟในห้องน้ำ

บอกทำอะไรเข้าไปนานเป็นชั่วโมงแล้วอาบน้ำอะไรนานขนาดนั้น
แล้วก็เป็นเสียงคุณกาลิหาบอกไปเอาเหรียญมาสิ
เหรียญอะเหรียญบาทประตูแค่นี้เอาเหรียญก็เปิดออกแล้ว
แล้วเปิดเข้าไปเลยเนี่ยคุณ นั่นไงเนี่ยคุณอีฟอยู่ในห้องน้ำ
นั่นคือคุณอีฟแล้วคุณก๊บอกไหนไหนอาบน้ำโกหก

ทีนี้คุณอีฟก็บอกว่าอาบน้ำอยู่ไม่ได้ใส่เสื้อใน

ค่ะคุณการก็โวยวายบอกโกหก
ไหนอาบน้ำใครเขาใส่เสื้อผ้ากันแล้วก็พยายามจะบุกเข้าไปข้างใน
คือเราก็ไม่รู้ต้นสายไปเหตุนะว่าทำไมเขาถึงแบบ
เอาจริงนะคือที่ฉันพูดตรงนี้เลยว่า
ฉันเชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

คือตอนแรกเอางี้นะตอนแรกตอนที่คุณแซนวิชเนี่ยมาเป็นภรรยาคุณเสก

โดนไล่โดนเขาแยกออกไปแล้วเขาเลิกกันแล้วไง
เลิกกับคุณเสกแล้วก็แยกออกไปอยู่บ้านตัวเอง
แล้วสวิตช์ก็จะพยายามเอาตัวออกจากปัญหา
เพราะคุณการก็จะมีปัญหาอยู่กับภรรยาคนอื่นถูกไหม

เขาก็เป่าเทียนกันแล้วก็มีหอมคนนี้แล้วก็ไปหอมคนนี้

ไม่ได้แล้วก็ไปมีอีกคลิปหนึ่งที่เป่าเค้กกับคนที่สาม

สุดท้ายไลฟ์กันอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมง
แล้วคุณอีฟก็ขนของแล้วมีรถมาจอดหน้าบ้าน
มารับอีฟแล้วก็เอาของออกจากบ้านไป
แล้วคุณดูของอยากให้ดูของเดี๋ยวภาพมันจะแพนไปเห็นนะ

คือมันไม่ได้มาเป็นกระเป๋าเสื้อพงเสื้อผ้าเลยนะ
ถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยสี่ห้าถุงคุณวางกองหน้าบ้าน
ดงกระดาษเหมือนแบบโดนไล่ออกจากบ้านไป

คุณเสกไม่อยู่บ้านเราก็ไม่รู้เดี๋ยวรอฟังคุณเสก
คุณเสกกลับมาเคลียร์หน่อยนะ
จริงไหมว่าจะต้องมีหน่วยงานไหน
ไปแก้ไขปัญหาครอบครัวให้ครอบครัวนี้หรือเปล่า

เขาแก้ไหมเองแก้เองค่ะ